เรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งนะครับที่ซอยท่าข้าม ยี่สิบแปด
อย่างที่ทราบกันเมื่อวานนี้มีคนไปพบศพนะนางสาวยุรีเถาวันอายุสี่สิบสอง
ชื่อเล่นชื่อติ๊กเนี่ยก็คือคุณแม่ที่อยู่กับลูกชายสองคนในบ้านหลังนี้
ลูกชายก็คือนายศิระสมเดชชื่อเล่นชื่อกายอายุยี่สิบ
เป็นนักศึกษาเรียนอยู่ปีสองฆ่าหันศพแม่ตัวเองแล้วก็ยิงตัวตาย
คำถามตามมาเยอะอย่างเช่นอะไรคุณเขียนมาสอน
หนุ่มกายเนี่ยเพื่อนบอกว่าเฮ้ยเขาถนัดมือซ้ายนะ
ทำไมปืนที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุลักษณะปืนยิงด้วยมือขวา

ใช่ค่ะแล้วคนก็มีการตั้งข้อสังเกตว่า ครับ
แล้วโอ้โหกายอายุยี่สิบตัวเล็กนิดเดียวหั่นศพแม่
หั่นเป็นห้าท่อนใหญ่แล้วยัดเข้าตู้เย็น
ทำคนเดียวได้เหรอหั่นยังไงวิธีการไหน

แล้วปืนนี้กายเอามาจากไหนที่มายิงตัวตายเนี่ยกายเอามาจากไหน

มีมือที่สามมีใครเข้าออกบ้านอะไรเพิ่มเติมอีกไหม

วันนี้ก็มีคำตอบมีภาพจากกล้องวงจรปิดชัด

ระหว่างผู้ตายทั้งสองศพเนี่ยนะ

ก็คือนางสาวยุรีที่เป็นแม่กับนายศิระลูกชายเนี่ย
วันนี้คือคนที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปเจอมา

แล้วทุกคนทุกคำตอบทุกข้อมูลล้วนแต่ตอบปริศนาของเรื่องนี้ได้เป็นอย่างดี

ไม่ว่าจะเป็นอันนี้ทางฝั่งของคุณแม่ก่อนเนี่ยนะนางสาวยุรีเนี่ย
มีญาติที่มีศักดิ์เป็นอามีคนที่เป็นลูกพี่ลูกน้องนะ
มีเพื่อนร่วมงานที่เป็นนายจ้าง

ที่เห็นคุณวรนุษย์ไหม หญิงสาวที่ใส่เสื้อยีนเนี่ยคุณเขียนมาสอน

ใช่ค่ะว่าเอ๊ะจริงแล้ววรนุษย์เนี่ยเคยทะเลาะกับยุรี

ทำธุรกิจด้วยกันทะเลาะกันโอ้โหขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์กัน

จะเป็นห่วงเป็นใยอะไรขนาดที่ว่าเอามาตามหาไม่เจอแล้วลูกชายบอกไม่อยู่บ้าน
โอ้โหจะต้องวิ่งเข้าไปหาอะไรขนาดนั้น
แล้วไอ้การที่ไปเปิดตู้เย็นแล้วเจอศพเนี่ยก็สงสัยเหมือนกัน
ไปหาคนในบ้านคุณคิดยังไงเปิดตู้เย็น
ซึ่งคุณวรนุษย์เขาโทรไปตามเพื่อนอีกคนนึงมาช่วยดูแล้วเขาเปิดตู้เย็นเจอ
คุณยุทธนาเนี่ยนะที่เป็นเพื่อนร่วมงานด้วย
แล้ววันนี้มีนายจ้างด้วยนะนายจ้างคือคนมนชัยเนี่ยนะ
เขามาให้ข้อมูลกับเรา แล้วท่านจะทราบว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง ค่ะ
เขาถึงไปหาแบบเรียกว่าเข้าไปในบ้านแล้วตามหากันควัก

ใช่ค่ะส่วนฝั่งของในกายเนี่ยนะคะตัวลูกชายเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปหาข้อมูลมาให้เพื่อตอบข้อสงสัยของคุณผู้ชมอะค่ะว่า ครับ
ในกายตกลงแล้วถนัดซ้ายหรือถนัดขวา
เราไปคุยกับคุณป้าของกายป้าของกายบอกว่าเลี้ยงกายมาตั้งแต่เจ็ดเดือน
ป้าเล่าหมดเลยว่าโอ้โหกายตอนเด็กถนัดซ้ายจริงนะ
ตอนเกิดมาตั้งแต่แรกถนัดซ้ายแต่พอป้าเอาไปเลี้ยงฝึกให้เขียนมือขวา
และถนัดขวาค่ะทำทุกอย่างมือขวาได้
แล้วก็เดี๋ยวจะมีคลิปที่เพื่อนเขาก็ออกมาโพสต์ในโลกโซเชียลด้วย
นอกจากนี้นะคะวิวแฟนกาย
วิวเป็นคนที่ให้ข้อมูลที่สำคัญมากเลยนะคะ
เพราะวิวบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุวิวไปบ้านกาย
ไปกินข้าวกับกายกับแม่แล้วกายก็เดินออกมาส่ง
แล้วก็เป็นคนที่เจอกายเป็นคนสุดท้ายก่อนที่จะเกิดเหตุนี้
ช่วงประมาณสี่ทุ่มนอกจากนี้ครูสอนพิเศษ
ครูสอนพิเศษของกายให้ข้อมูลน่าสนใจเหมือนกัน
เพราะครูสอนพิเศษคาดว่าเป็นคนสุดท้ายที่คุยโทรศัพท์กับกาย

คุณครูสอนพิเศษของหนุ่มกายเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกับคุณแม่ด้วย
แล้วที่สำคัญจะตอบโจทย์ตอบคำถามได้ว่า
ดีเนี่ยว่าลูกจะฆ่าแม่หั่นศพแม่จริงเหรออะไรอย่างนี้นะ

เขาไม่เคยเห็นมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งมีปัญหาอะไรกันเลย
แต่ครูสอนพิเศษคนนี้บอกว่ากายโทรไปปรึกษา
แล้วก็เคยเห็นกายโกรธแม่ถึงขั้น
จะลงมือลงไม้ทำร้ายร่างกายแม่มาแล้ว
และครูเป็นคนห้ามเพราะครูอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
นี่คือบุคคลที่เราไปเจอมานะฮะ
ใช่ค่ะ แล้วได้คุยหมดเลยเดี๋ยวท่านรอฟังนะครับ
แต่เริ่มต้นวันนี้ไปดูเรื่องของการชนะสูตรศพก่อนนะครับ
ผลชนะสูตรศพเบื้องต้นของนางสาวยุรีเถาวันชื่อเล่นชื่อติ๊กอายุสี่สิบสองปี
ที่ถูกลูกชายนะฮะคือนายศิระ ฆ่าหันศพแล้วก็ยัดตู้เย็นไว้ในบ้านเนี่ยนะครับ
ตกลงผลการชนะสูตรออกมาแล้วนะครับเป็นผลเบื้องต้นนะครับ
นางสาวยุรีเสียชีวิตจากการถูกแทงเข้าที่ช่องอก ถูกที่ปอดทำให้เสียเลือดมากนะฮะแล้วก็เสียชีวิต
ส่วนเรื่องของการหั่นศพนะครับ เจ้าหน้าที่ ชนสูตรศพแล้วก็วิเคราะห์ออกมาแล้วนะครับ
บอกว่า ขั้นตอนการหั่นศพนั้นบุคคลที่ก่อเหตุแน่นอนว่าคือลูกชายคือนายศิระฮะ
เพราะว่าพบลายนิ้วมือของ ลูกชายของผู้ตายก็คือนางสาวยุรี อยู่อยู่เพียงแค่คนเดียวในศพที่หั่นเอาไว้และยัดตู้เย็นนะฮะ
จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดตั้งแต่วันเสาร์จนถึงวันจันทร์นะ
วันเสาร์ที่ผ่านมามาถึงวันจันทร์เมื่อวานนี้พบศพ ไม่มีบุคคลอื่นเข้าออกบ้าน ของผู้ตายทั้งสองศพเลยนะฮะ
คาดว่าเหตุการณ์เนี่ย ที่เริ่มมีการ ฆ่าหันศพกันเกิดขึ้นเนี่ยจะเกิดขึ้นตั้งแต่สองทุ่มคืนวันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายน
แล้วเมื่อวานนี้บ่ายวันจันทร์ยี่สิบห้าพฤศจิกายนมีคนมาตามนางสาวยุรีที่บ้าน
พอถูกจับได้ว่า ลูกชายได้ฆ่าหันศพแม่ยัดตู้เย็นเอาไว้ลูกชายคือนายศิระ ก็เลยยิงตัวเองเพื่อฆ่าตัวตาย บาดเจ็บสาหัสแล้วก็เสียชีวิตนะครับ
ส่วนวิธีการหั่นศพนะครับเจ้าหน้าที่สันนิษฐานเบื้องต้นว่า ในกายได้ใช้วิธีเอามีดไปวางไว้ที่ศพของแม่ แล้วใช้ค้อนตอกนะฮะไม่ได้เอามีดหั่นโดยตรง
เอาค้อนตอกให้มันหั่นลงไปเรื่อยเพราะว่าด้านบนของมีดที่พบเนี่ยมีรอยบุบอยู่นี่ฮะหั่นเป็นห้าท่อน
นี่เจ้าหน้าที่เอาออกมาจากตู้เย็นแล้วเข้ามาเรียงต่อให้เป็นร่างของคนแบบสมบูรณ์นะครับที่ห้องน้ำบนบ้านนะตู้เย็นเนี่ยอยู่ข้างล่างชั้นล่างตรงแถวบันไดที่ห้องน้ำข้างบนบ้านเจ้าหน้าที่พบคราบเลือดกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณห้องน้ำเลยนะครับคาดว่าในกายจะเอาชิ้นส่วนของแม่เนี่ยชิ้นส่วนศพที่หัน
ทีนี้ที่ศพของนางสาวยุรีที่บริเวณเต้านมด้านขวามีลักษณะคือถูกเฉือนหายไปตรงนี้นะครับสันนิษฐานว่านายศิระหรือว่านายกายตอนที่จะเอาศพยัดใส่ตู้เย็นอาจจะยัดไม่ได้อาจจะใหญ่ไปอาจจะมีช่วงที่มันติดอยู่ก็เลยต้องหั่นให้มันเล็กลงหรือว่าเฉือนออกไปนะครับ

ทางญาติฝั่งของนางสาวยุรีนะเขาเลยไม่ติดใจอะไร
แต่ต้องรอการสืบสวนสอบสวนประกอบผลการชนสูตรอย่างละเอียดอีกครั้ง
โดยตอนนี้ญาติได้รับศพของนางสาวยุรี ไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนาแล้วนะครับ
จะนำกลับไปบำเพ็ญกุศลที่บ้านเกิดที่วัดบ้านไร่ อำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยครับ
กลัวความผิดเขาจึงฆ่าตัวตาย อืม นี่วันนี้
แต่ก็มีข่าวว่าอาจจะเอาไปถวายวัดไว้ก่อน
หรือไม่อาจจะไปฝากวัดไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันว่าจะยังไงต่อ
คุณผู้ชมคะส่วนคนนี้ค่ะเป็นคนที่เราไปคุยมา
แล้วก็จะเป็นคนที่ตอบคำถามได้ว่า
กายเอาปืนมาจากไหนที่มายิงตัวตาย
หลังจากเพื่อนแม่เข้าไปในบ้านตามหาแม่เปิดตู้เย็น
เจอศพแม่ถูกหั่นเป็นชิ้นยัดตู้เย็นเนี่ยนะคะ
นายจ้างของนางสาวยุรีค่ะเขาไปให้ปากคำกับตำรวจในฐานะพยานนะคะ
เขาบอกว่าสาเหตุที่บ้านหลังนี้บ้านของนางสาวยุรีมีปืน

แม่ของกายก็คือนางสาวยุรีเนี่ยค่ะเขาซื้อปืนเอาไว้
เขามีปืนอยู่ในบ้านก็เลยคาดว่ากายก็เอาปืนของแม่นี่แหละ
มายิงตัวตายนะคะเนี่ยค่ะเป็นในจ้างของนางสาวยุรีนายมนชัยชิมเอี่ยม
ให้ปากคำกับตำรวจสอนอท่าข้าม
บอกว่ารู้จักกับนางสาวยุรีมาเกือบสิบปีแล้วนะคะในฐานะในจ้าง
สาเหตุที่นางสาวยุรีต้องพกปืนเพราะทำอาชีพด้านไฟแนนซ์
ถือเงินเยอะค่ะกลัวว่าจะเกิดปัญหาเรื่องความปลอดภัย
ก็เลยมีปืนซื้อปืนเก็บเอาไว้ติดตัวเอาไว้เก็บเอาไว้ที่บ้าน
เมื่อวันอาทิตย์สองทุ่มนายมนชัยบอกว่า
ติดต่อไปหานางสาวยุรีเพื่อที่จะคอนเฟิร์มงาน
นางสาวยุรีรับสายตามปกติสองทุ่มนะคะ
แต่หลังจากนั้นติดต่อไปอีกติดต่อไม่ได้อีกเลย
คือติดต่อได้ครั้งสุดท้ายคือสองทุ่มวันอาทิตย์ อืม
วันจันทร์ก็เลยให้คนรอบข้างช่วยติดต่อนางสาวยุรีให้
แต่ก็ติดต่อไม่ได้ นายมนชัยบอกว่า
ผมนี่แหละเป็นคนโทรศัพท์ไปหานางสาววรนุษย์เพื่อนของยุรีอะค่ะครับ
ให้เข้าไปตรวจสอบให้หน่อยไปที่บ้านของยุรีให้หน่อย

ใช่ค่ะเพราะว่าปีธุระติดต่อไม่ได้คุยกันนู่นสุดท้ายคือสองทุ่มวันอาทิตย์
ติดต่อไม่ได้จนจันทร์จนเช้าวันจันทร์กลางวันวันจันทร์ติดต่อไม่ได้

พอวรนุษย์ไปไปที่บ้านของนางสาวยุรีเนี่ยนะคะ
นายมนชัยบอกว่าผมก็ตามไปด้วยนะ

พบนางสาววรนุษย์เพื่อนของยุรีที่มนชัยใช้ให้ไปตามที่บ้านนะคะ
นั่งร้องไห้ตัวสั่นอยู่หน้าบ้านของนางสาวยุรี
แล้วก็มีตำรวจสายตรวจอยู่ด้วยนะคะ
ตรงนี้เดี๋ยวท่านผู้ชมดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน่อย

เพราะว่าตำรวจเขาได้หลักฐานภาพจากกล้องวงจรปิดมาแล้วนะฮะ
ที่หน้าบ้านของผู้ตายทั้งสองศพ

ที่ซอยท่าข้ามยี่สิบแปด

ใช่ค่ะก็คือจะเห็นเลยว่านางสาววรนุษย์นะคะ
เพื่อนของนางสาวยุรีตามไปถึงบ้าน
หน้าบ้านแล้วก็เจอกับลูกชาย
ของนางสาวยุรีก็คือกายค่ะ
เหมือนกับยืนเถียงอะไรกันอยู่หน้าบ้านนี่แหละค่ะ
แต่ก็จะเห็นมีผู้ชายอีกคนนึงตามภาพในกล้องวงจรปิดด้วยนะคะ
นางสาววรนุษย์เมื่อวานนี้ให้สัมภาษณ์ก็คือบอกว่าพอมาถึงก็เจอกาย

ซึ่งเขาบอกว่าเขาเห็นว่ารถยนต์ก็ยังอยู่

แล้วก็เห็นว่าข้าวของเครื่องใช้ของนางสาวยุรียังอยู่
แต่ถูกกายผลักออกมานอกบ้านก็เลยต้องออกมา
ใช่ค่ะพอออกมาปุ๊บก็ไปเรียกเพื่อนให้มาช่วย
แล้วย้อนกลับเข้าไปในบ้านอีกทีถึงไปเปิดเจอศพอยู่ในตู้เย็นเนี่ยนะคะ
คือกล้องวงจรปิดสำคัญนะคะตำรวจบอกว่านี่แหละคือหลักฐานสำคัญ
ทำให้เห็นว่าใครเข้าออกบ้านของผู้ตายทั้งสองศพบ้าง
ใครมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างภาพนี้
จะเห็นเลยว่านางสาวประนุษย์เขาไปตามหานางสาวยุรีผู้ตายที่บ้านจริง
ส่วนเรื่องความสัมพันธ์อะไรต่างเนี่ยนะคะ
นายมนชัยในจ้างของนางสาวยุรีบอกว่า
ก็มีนะที่ผ่านมาก็มีคนมาติดพันธุ์บ้าง

แต่ก็ไม่เคยเห็นว่านางสาวยุรีคบหากับใคร
นางสาวยุรีเป็นคนนิสัยดี

ส่วนความสัมพันธ์ในครอบครัวก็ถือว่าปกตินายจ้างบอกว่า
ก็รู้แค่ว่านางสาวยุรีอยู่กับลูกก็คือในกาย
สองคนแม่ลูกก็คือเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอะค่ะ
ไม่ได้พกปืนนะคือที่เขามีปืนในครอบครอง
เพราะว่างานของเขาเนี่ยบางทีต้องถือเงินเยอะ

คือเขาทำทำหลายอย่างนะฮะบางทีต้องไปต้องไปปิดบัญชีรถ
ปิดบัญชีรถเนี่ย คนที่รู้จักเขาที่เต็นท์ที่เขาดิวเนี่ยเขาโอนเงิน
เขาก็กลัว ผมมีงานให้เขาทำ
ผมถึงโทรไปวันวันอาทิตย์ถูกไหมครับว่าเออติ๊กสองทุ่ม
แล้วผมก็จะฝากงานไว้ที่ที่เคาน์เตอร์ข้างล่างของบริษัท ค่ะ
ผมก็ไม่ได้คิดอะไรสายสักสิบโมงสิบเอ็ดโมงอะไรเงี้ย
ผมก็เริ่มโทรหาเขาว่าเออเฮ้ย เป็นไงทันไหม
เพราะวันจันทร์งานมันจะเยอะ วิ่งของพี่ทันไหม ค่ะ
เพราะงานผมเนี่ยมันอยู่ที่ กรมขนส่งสาขาหนองจอก
ซึ่งโอนไกลมาก อาจจะไม่ทันไงผมก็ถาม
เฮ้ยเนี่ยผมไลน์ไปก็ไม่อ่านอะไรผมก็ไล่โทรหาคนทุกคนเลย อืมอืม
ว่ามีทำไมทำไมเขาไม่ไม่อ่าน
เพราะปกติเขาไม่เคยเป็นแบบนี้ ใช่ไหมคะเราถูกครับผมก็เลย
ผมรู้ไงว่าว่านุชนี่เป็นเหมือนลูกจ้างในร้านเสริมสวยอยู่ไม่ไกล
บอกให้เข้ามาดูก่อนเดี๋ยวพี่ตามมา อืม

แม่ลูกคู่นี้เขาก็ดูเขาก็รักกันดีเนี่ย

ถึงขั้นโอ้โหต้องมาฆ่าหันศพกันขนาดนี้

ให้ดูอีกทีนึงคือจะมีภาพจากกล้องวงจรปิด
ใกล้กับบ้านหลังเกิดเหตุเขามีกล้องวงจรปิด
แล้วส่องไปทางนั้นพอดีแล้วก็เห็นภาพ
จะมีดาบตำรวจนายหนึ่งนะคะ
เขาเป็นดาบตำรวจที่แต่งกายนอกเครื่องแบบ

อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนสำคัญที่ไปเป็นพยาน
แล้วก็เห็นภาพในกล้องวงจรปิดชัดนะคะ
คือมีคนไปตั้งข้อสงสัยในสังคมออนไลน์

ก็เลยมาเร็วเดี๋ยวฟังเขาอีกที
แต่ว่าฟังเพื่อนร่วมงานอีกคนหนึ่งก่อนนะฮะชื่อว่านายุทธนาศรีสำรานนะครับ
เพื่อนร่วมงานของนางสาวยุรีนะครับ
เรื่องที่ว่าเออแม่ลูกคู่นี้ความสัมพันธ์เขาเป็นยังไงเนี่ยนะ
นายยุทธนาบอกว่าก่อนหน้านี้นางสาวยุรีเคยมาปรับทุกข์นะ
ไม่ใช่แค่กับนายุทธนาเท่านั้นกับเพื่อนอีกหลายคนด้วย
ว่าตัวเองมีปากเสียงกับลูกชาย

นางสาวยุรีบอกว่าได้ต่อว่าในกายลูกชายไป
เพราะว่าลูกชายไม่ชอบดูแลบ้าน
อย่างเช่นกินข้าวแล้วก็ไม่เก็บจานไปล้าง
นี่ก่อนเสียชีวิตสองวัน
ลูกชายของผู้ตายขอไปเที่ยวทะเล
แต่แม่ไม่อนุญาตก็เลยมีปัญหากันอีก
วันเกิดเหตุก็คือช่วงเวลาประมาณหกโมงเช้า
ก็คือหกโมงเช้าเมื่อวานนี้
จันทร์ที่ยี่สิบห้าพฤศจิกายน
นายยุทธนาได้โทรไปหานางสาวยุรี

แต่ไม่รับสายโทรไปหลายครั้ง
จนช่วงแปดโมงเช้าเมื่อวานนี้

แต่รับสายโทรศัพท์แค่ยี่สิบวินาที

ตรงนี้ นายุทธนาบอกว่า
พอย้อนกลับไปคิดถึงเมื่อวานนี้แล้วเนี่ย

คิดว่ามันต้องเกิดอะไรขึ้นกับนางสาวยุรีไปแล้ว
พอเมื่อวานนี้โทรไปแล้วติดต่อไม่ได้
ก็เลยโทรไปหานางวรนุษย์อีกทีนึงไง

กับที่นายจ้างเขาก็ช่วยโทรมาให้ช่วย
ดูให้หน่อย อ่า ใช่ ค่ะ เราไม่ได้เล่าให้ฟังใช่ไหมว่ามีปัญหากัน เคยพูดครับว่า ทะเลาะกับลูกบ่อย ครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย ทะเลาะกันเรื่องอะไร ใช่ เรื่อง กินข้าวไม่ล้างจานอะไรเงี้ยนะครับ ก่อนหน้า
ก็คือมาพูดให้พี่ฟังใช่ครับแล้วก็โทรไปหาเพื่อนเพื่อนอีกคน
เพื่อนแกเพื่อนที่ใต้แกมีเพื่อนที่ใต้แกก็รู้จักผมไง แกก็โทรมา ว่าได้ข่าวว่าเสียแล้วผมก็ถามว่ามีปัญหาอะไรไหม
แกก็เล่าให้ฟังว่าเออมีปัญหากับลูก บ่อย บ่อย ช่วงหลังมีบ่อย ไม่เคยคิดเลยว่าจะเป็นแบบนี้
ไม่คิดว่าจะทำกับแม่ได้ อืม
นี่ก็คือข้อมูลจากคนใกล้ชิดฝากฝั่งของแม่นะคะนางสาวยุรีที่ถูกฆ่าหันศพแล้วก็นำชิ้นส่วนศพยัดเข้าไปในตู้เย็น
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราไปคุยกับคนใกล้ชิดฝั่งลูกชายฝั่งในกายคนก่อเหตุที่ตำรวจบอกว่าน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ
ก็เป็นลักษณะของลูกฆ่าแม่เนี่ยนะคะ
ฝั่งของในกายเนี่ยเราไปคุยกับแฟนไปคุยกับป้าที่เลี้ยงมาตั้งแต่เด็กไปคุยกับครูสอนพิเศษ
แฟนสาวของในกายให้ข้อมูลที่สำคัญมาก
เพราะว่าแฟนสาวของในกายคนนี้ค่ะเขาไปที่บ้านหลังเกิดเหตุครับ
ก่อนที่จะเกิดเหตุเขาไปกินข้าวกับในกายและแม่ของในกายในบ้านหลังนั้น
นั่งกินกันสามคนเขาเล่าบรรยากาศให้ฟังหมดเลยนะบอกว่าแม่ลูกก็คุยกันดี
ดูสนุกสนานหยอกล้อกันหัวเราะกันตามปกติ
แล้วในกายเนี่ยออกมาส่งเธอหน้าบ้านประมาณสักสี่ทุ่ม
ส่งเสร็จเธอก็ขึ้นรถกลับบ้านห้าทุ่มโทรหากาย
กายไม่รับสายแล้ว แต่แฟนสาวบอกว่าก็พยายามจะส่งข้อความผ่านทางไลน์หานะคะ ครับ
ส่งข้อความไปแต่กายก็ไม่ตอบส่งไปเรื่อยอะค่ะ
สุดท้ายเนี่ยกายส่งข้อความกลับไปหาแฟนสาวตอนตีหนึ่ง
ส่งข้อความกลับไปว่าขอนอนก่อน

คุยกับแม่อยู่ขอนอนก่อนที่ผ่านมาที่ไม่ตอบไลน์เขาบอกแฟนว่าเขาคุยกับแม่

คุยดีนะคุยแบบปกติมากเลยค่ะ
ไม่มีปัญหาอะไรกันเลยมีทะเลาะกันนะคะเรื่อง
เล็กๆน้อยๆแล้วก็ขอ
โทษกันกอดกันกราบกันนะคะ อ๋อถ้า
ขอโทษอะไรแบบนี้หนูก็อยู่ด้วยค่ะตอนนั้น
ก็มีทุบตีหนูบ้างเขาจะทำแค่หนูคนเดียวค่ะ อ๋อ
แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ถึงขั้นที่ว่าทำร้ายร่างกายจนหนูได้รับบาดเจ็บ

ไม่ถึงขนาดไหนค่ะ อ๋อ
แล้ว หนู อาจจะร้องไห้ไปบ้างค่ะเพราะว่าหนูก็ร้องไห้ง่ายใช่ไหมคะพอร้องไห้เนี่ยเขาก็เลยหยุดค่ะ อืม
แต่แฟนสาวของน้องกายก็บอกว่าถ้าถามว่าน้องกายกับแม่เคยทะเลาะกันไหม
ก็เคยทะเลาะกันทะเลาะกันเรื่องหลักก็คือน้องกายอยากได้คอมพิวเตอร์
เพราะว่าน้องกายต้องเรียนต้องใช้คอมพิวเตอร์แต่แม่ไม่ซื้อให้
แต่เรื่องอื่นเนี่ยก็ไม่เคยทะเลาะกันที่แบบโอ้โหรุนแรงระหว่างแม่ลูกนะ
แต่แฟนสาวของกายบอกว่าหนูก็เคยทะเลาะกับกาย
ก็เคยถูกกายลงไม้ลงมือเหมือนกันแต่แบบเบาไม่ได้รุนแรงอะไร
คือข้อมูลจาก แฟนสาวของกายเนี่ยก็จะเป็นคำตอบได้ในระดับหนึ่งว่า
ในช่วงเวลาก่อนที่จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นในบ้านหลังนี้เนี่ย
มันไม่น่าจะมีคนอื่นอีกแล้ว เพราะว่าแฟนสาวเนี่ยที่เขามาเจอ ค่ะ
นอกจากมันจะไปขยายผลแล้วมันจะเจออะไรจริงอะไรพวกนี้นะ
มันมีแค่ของกายกับแม่เท่านั้นที่อยู่ในตัวระหว่างกัน
ใช่ของแฟนสาวกายเนี่ยให้ข้อมูลที่สำคัญก็คือ
ลำดับเหตุการณ์ไทม์ไลน์อะค่ะว่าเวลาเท่านี้เท่านี้กายอยู่ไหน

วันอาทิตย์ที่ยี่สิบสี่มากินข้าวที่บ้านตอนทุ่มนึงนะ
หลังจากนั้นสี่ทุ่มก็กลับบ้าน

ตอบอีกทีคือตีหนึ่งของวันจันทร์ อืมนี่นะฮะ อ่า นี่ครับ เอาละครับทีนี้

คุณป้านี่คือพี่สาวทางฝั่งของคุณพ่อนะครับเป็นญาติทางฝั่งของคุณพ่อ

บอกกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่าอย่างนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ป้าบอกว่าเลี้ยงกายมาตั้งแต่อายุยังไม่ถึงหนึ่งขวบ
เพราะว่าพ่อกับแม่ของกายแยกทางกันนะ
เลี้ยงมาจนกายอายุสิบห้าปี
นางสาวยุรีแม่ของกายก็มารับลูกไปเลี้ยงต่อ
เพราะว่าตอนนั้นสามารถทำงานตั้งตัวได้แล้ว
ป้าบอกว่าตั้งแต่เลี้ยงกายมาตลอดเวลาสิบห้าปีนะ
กลายเป็นเด็กน่ารักอ่อนโยนไม่มีพฤติกรรมก้าวร้าวอะไรเลยนะครับ
เป็นเด็กที่ขี้แงด้วยซ้ำ
เวลามีเรื่องอะไรก็จะร้องไห้มาหาป้าตลอด
ทำให้ตอนนี้ป้าบอกว่าป้ายังไม่เชื่อเลยนะว่า
กายจะถึงขั้นฆ่าหันศพแม่ได้
ไม่เชื่อว่ากายจะก่อเองทั้งหมด
ส่วนเรื่องถนัดมือซ้าย ยอมรับว่าตอนเล็กกายถนัดมือซ้าย
แต่ว่าปู่เขาพยายามฝึกให้ให้กายเขียนมือขวาได้ด้วย

ป้าบอกว่าป้ายังคล่องใจอยู่ก็คือทำไมเพื่อนของนางสาวยุรี
ถึงกับวิ่งเข้าไปหา นางสาวยุรีถึงในบ้าน
ทั้งที่กายบอกแล้วว่าแม่ไม่อยู่บ้าน
รวมถึงทำไมต้องไปเปิดดูในตู้เย็น
อันนี้มันเป็นเรื่องราวที่ป้าเขาสงสัยนะ
แล้วถ้ากายเป็นคนลงมือก่อเหตุจริงป้าก็ยังสงสัยอยู่ในใจว่า

เด็กอายุแค่ยี่สิบจะลงมือคนเดียวเลยเหรอในการฆ่าหันศพ
แล้วใช้วิธีหั่นศพแบบไหนกำจัดคราบเลือดเพียงคนเดียวยังไง
ถึงแม้ว่ากายจะเป็นโรคซึมเศร้า
แต่ก็ไม่ได้แปลว่ากายเป็นคนโรคจิต
ที่จะฆ่าหันศพแม่แท้ของตัวเองได้

เอาเป็นว่าทางป้าเนี่ย คือพี่สาวของพ่อของกายเนี่ย
บอกว่าจะขอปรึกษากับญาติทางฝั่งของนางสาวยุรี

แต่ส่วนตัวของป้าอยากจะขอให้มีการชันสูตรศพของทั้งกายแล้วก็แม่กายอีกครั้งหนึ่ง
เอาแบบอย่างละเอียดเลยเพื่อไขข้อสงสัยหลายอย่างที่ตัวป้ายังข้องใจอยู่
แต่ ถ้าญาตินะทางฝั่งของนางสาวยุรียังยืนยันว่าจะเอาศพไปประกอบพิธีทางศาสนา ก็ยอมรับ
การตัดสินใจของฝั่งนั้นก็ไม่ติดใจนะ
ถ้าหากได้ศพของกายมาแล้วนะครับแล้วมีการชนะสูตรใหม่จริงหรือว่าผลการชนะสูตรออกมาว่ากายเป็นคนลงมือฆ่าแม่จริง
ป้าก็พร้อมยอมรับกับผลที่เกิดขึ้น
เป็นเด็กอ่อนโยนขี้แย ก็คือพฤติกรรมก้าวร้าวเขาเนี่ยก็แทบจะไม่ให้เห็นเลยอะค่ะเขา
เขาไม่เคยทำร้ายใครน้องกายก็จะร้องไห้อย่างเดียว คือมีปัญหาอะไรก็ก็จะมาหาป้าแล้วก็บอกว่ามีปัญหาอย่างนี้อย่างนี้แต่เรื่องชกต่อยไม่มีค่ะ
และสิ่งที่สำคัญเลยคือทำไมเขาถึงเดินเข้าไปเปิดตู้เย็นเลย เพราะว่าด้วยปกติของคนที่เป็นปกติเลยเนี่ยถ้าหาไม่เจอเนี่ยหรือคุยกันหรือนัดกันเขาจะต้องนั่งรอ
จะต้องนั่งรอแบบว่าเออไปไหนอะไรยังไงแล้วก็แบบเหมือนแม่ไปไหนถึงรถจะจอดอยู่หรืออะไรก็แล้วแต่แม่ไปซื้อของหรือเปล่าหรือแม่อะไรถึงน้องกายไม่ให้เข้า ก็ก็เราก็จะไม่เข้าในความรู้สึกของเรานะคะแต่นี่เหมือนอยากเจอมากแล้วถึงขนาดที่ว่าขึ้นไปบนห้องด้วยแล้วก็รู้อะไรหลายๆอย่าง ซึ่ง พี่สงสัยตรงนี้ค่ะ
มีคลิปเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ อ่านี่ฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ก็คือเพื่อนๆเขาถ่ายคลิปกันไว้อะ แล้วก็มีการเอาคลิปมาแชร์เพื่อแสดงให้เห็นว่า ใช่ค่ะ
กายเนี่ยเขาก็ใช้มือขวาได้แบบคล่องแคล่วอะ อืม ครับ ถูกต้อง ค่ะ คือทางผู้เชี่ยวชาญเรื่องอาชญาวิทยาที่มาออกรายการถามตรงๆกับคุณจอมขวัญ
เขาก็บอกว่ามือขวามือซ้ายเนี่ยมันไม่ได้สำคัญเท่ากับบาดแผลร่องรอยการถูกยิงของกายนะ
การยิงเข้าที่ศีรษะที่ขมับตัวเองเนี่ยเป็นการยิงระยะประชิดหรือว่าเป็นการยิงระยะไกลซึ่งก็จะบอกได้ว่าเป็นการฆ่าตัวตายหรือว่าคนอื่นยิง
ครับทีนี้ค่ะคนนี้ค่ะคนนี้จะเป็นคนไขข้อข้องใจว่ากายอะเขาเครียดเรื่องอะไรเหรอ
เขาเป็นคนป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจริงเหรอ
แล้วที่เขาเคยทะเลาะกับแม่เคยทะเลาะกันรุนแรงขนาดไหนครับ
คนนี้คือครูสอนพิเศษของกายครับ
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของนางสาวยุรีแม่ของกายครูสอนพิเศษคนนี้เขาให้ข้อมูลนะคะว่า
เคยเห็นเลยว่ากายเคยทะเลาะกับแม่
แล้วก็ทะเลาะกันแรงด้วยนะคะทะเลาะแรงถึงขั้นที่ว่ากายคือจะเอาอะไรแบบฟาดแม่
ครับ แล้วครูสอนพิเศษคนนี้เขาอยู่ในเหตุการณ์แล้วเขาเป็นคนห้าม อืม
ครูสอนพิเศษคนนี้เขาบอกว่าคุยกับกายตอนเที่ยงคืนของวันอาทิตย์นะครับ
ก็เหมือนกับว่าเป็นคนสุดท้ายที่ได้คุยแบบเสียงต่อเสียงได้ยินเสียงกับกลายเป็นคนสุดท้าย
ว่าตีหนึ่งกายส่งข้อความทางไลน์หาแฟนแต่ไม่ได้คุยกัน
แต่ครูสอนพิเศษคนนี้คุยแบบได้ยินเสียงเลยกับกายอะค่ะครูเขาเล่าให้ฟังว่าก็สอนพิเศษกายมาสี่ปีเต็มนะคะ
ช่วงเที่ยงคืนวันอาทิตย์กายโทรไปปรับทุกข์ กายโทรไปบอกว่าเครียดเรื่องเกมค่ะ อืม
มีปัญหาเรื่องเกม ใช่ เกมเหรอ
เล่นเกม หาทางออกไม่ได้เล่นเกมเดี๋ยวนี้มันเหมือนกับต้องซื้อนู่นซื้อนี่ในเกม อ๋อใช่ใช่ฮะ
แล้วติดหนี้ เหมือนกับติดหนี้เกม เกมออนไลน์อะไรพวกนี้
แล้วครูสอนพิเศษคนนี้บอกว่าครูก็เป็นคนแนะนำกายเองแหละครับ
บอกกับแม่ตรงสิไปปรึกษาแม่สิก็เลยคาดว่ากายคงจะปรึกษาแม่ตามคำแนะนำของครู
ครับ แล้วพอปรึกษาแม่อาจจะโดนแม่ต่อว่ากายก็เลยสติหลุด อืม
ถึงขั้นทำร้ายร่างกายแม่จนเสียชีวิต ครูบอกว่าสัปดาห์ก่อนน้องกายยังทะเลาะกับแม่แบบสติหลุดมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ
ลากท่อนเหล็กมาจะตีแม่ เออ ใช่ท่อนเหล็กเลยนะครูบอกครูเป็นคนห้ามเลยนะคะ โอ้โห สัปดาห์ก่อนเอง ครับ
และครูก็เลยบอกแม่กายว่าโอ้โหแบบเนี้ยต้องพาไปรักษานะอืม
พฤติกรรมของลูกชายที่คว้าท่อนเหล็กจะตีแม่เนี่ยมันไม่ธรรมดา จนพาไปหาหมอนะคะ ครับ
ก็พาไปหาหมอจริงที่สถาบันจิตเวชสมเด็จเจ้าพระยาเมื่อพฤหัสบดีที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ครับ ส่วนสาเหตุที่กายก่อเหตุครูสอนพิเศษคนนี้ก็บอกว่าคาดว่าน่าจะสติหลุดจนคุมตัวเองไม่ได้
แล้วพอเห็นแม่เสียชีวิตน่าจะกลัวความผิดก็เลยหั่นศพแม่ด้วยมือของกายเอง
ครูสอนพิเศษยังเชื่อเลยว่ากายน่าจะเป็นคนทำเองคนเดียว
เพราะว่ากลายเป็นคนคิดไม่ซับซ้อน
คือคิดแค่ว่าหั่นแช่ไว้ตู้เย็นเหมือนแช่เนื้อสัตว์
ครูบอกว่าถ้ากายคิดซับซ้อนกว่านี้
น่าจะอำพลางศพได้แนบเนียนกว่านี้
คือเหมือนคิดชั้นเดียวแม่ตายปุ๊บหันแม่ยัดตู้เย็น
เหมือนเนื้อสัตว์ที่แบบแช่แข็งเอาไว้อะไรแบบนี้ ครับ
เขาเป็นคนเรียบร้อยนะน้องกายอะ ค่ะ เป็นเด็กที่เรียบร้อย น้องกายนี่เหรอ อืม ติ๊กก็เป็นคนที่ที่ดีนะแล้วเป็นคนไม่สุงสิงใคร อืม เขามีอะไรเขาจะคอยถามคอยคอยบอก จะมาระบายอารมณ์มาคุยเล่น อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เกี่ยวเรื่องเกมบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย อืม
เราก็เลยเรื่องงานบ้างถ้าเรื่องปัญหาเรื่องตังค์อะไรก็มาคุยอยู่

อะไรอย่างเงี้ยลองคุยกับแม่ดีว่านู่น
ที่เขาโทร เขามาโทรหาครูเขาเขาคุยกับครูอะไร วันเดียวกัน
ก็เรื่องส่วนตัวว่า เรื่องส่วนตัว

น้องวัยรุ่นเนอะมันก็ต้องมีเกมบ้าง

หรือว่ามีภาระหนี้ในเกมบ้างอะไรหรือเปล่า

น่าจะเจอเจอแม่บ่นใส่แล้ว

ครูเคยเจอด้วยเหรอครับแบบเนื้อใจเนี่ย

จากข้อมูลของครูสอนพิเศษกายคนนี้เนี่ยบอกว่าเป็นคนแนะนำ
ว่ากายต้องไปพบจิตแพทย์แล้วล่ะ
โมโหรุนแรงถึงขั้นเคยจะเอาท่อนเหล็กทุบตีแม่
ทีมข่าวของเราก็เลยตรวจสอบนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยกาย
เคยเข้ารับการรักษาอาการทางจิตทางประสาทหรือเปล่า
เคยต้องกินยาอะไรไหมตกลงแล้วเป็นโรคซึมเศร้าไหมนะคะ
เราตรวจสอบแล้วพบว่ากายเนี่ยค่ะเคยไปพบแพทย์แค่สองครั้ง
ครั้งแรกไปพบแพทย์เวรที่เข้าเวรในโรงพยาบาลนะคะ
ส่วนครั้งที่สองไปพบแพทย์อินเทิร์นก็คือแพทย์จบใหม่
ยังไม่มีความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง
ซึ่งที่ไปปรึกษาแพทย์เนี่ยไปปรึกษาเรื่องการเรียน
กายไม่ได้ปรึกษาปัญหาส่วนตัวอะไรเลย
แล้วแพทย์ก็ให้ยาแบบกลาง ยาคลายเครียด
ยังไม่มีการระบุว่ากายป่วยเป็นโรคซึมเศร้านะคะ
ยังไม่ได้ระบุว่ากายป่วยเกี่ยวกับอาการทางจิตทางประสาทอะไรนะคะ

คือผู้เชี่ยวชาญเขาบอกว่าถ้าเป็นโรคซึมเศร้าเนี่ย
มันต้องใช้เวลาค่ะคุณภาคภูมิกว่าจะรู้ว่าเป็นหรือไม่เป็น
การไปหาครั้งสองครั้งหมอบอกไม่ได้
ว่าคุณเป็นโรคซึมเศร้าจริงไหมคือหมอต้องคุย
คุยกับคุณเรื่อยแต่ถ้าหมอเห็นว่าคุณเครียด
ก็ให้ยาแบบกลางเบื้องต้นก็คลายเครียดไปก่อนอะไรแบบนี้
แต่ส่วนหนึ่งของปัญหาถ้าฟังจากครูสอนพิเศษนะ
ที่เขาใกล้ชิดทั้งแม่แล้วก็กายเนี่ยนะ
นั่นก็คือการเล่นเกมติดเกม

จนถึงขั้นซื้อของในเกมแล้วเป็นหนี้
เราหาทางออกไม่ได้ของพวกนี้มันต้องซื้อแล้วมัน

ค่ะทีนี้ค่ะก็เลยมีการตรวจสอบทรัพย์สินที่ตัวกาย
เพราะเห็นเขาบอกมีเยอะเลยซึ่งเราก็แปลกใจตอนแรกว่า

ว่าที่ตัวกายเนี่ยนะเขามีอะไรติดตัวอยู่บ้างนะ
มีเงินสดค่ะ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบบาท ครับ
โทรศัพท์มือถือสองเครื่องอืมมีเครื่องประดับทองหลายอย่างเลยค่ะครับ
กำไรข้อมือสร้อยคอแหวนต่างหูรวมแล้วสิบสี่รายการ
เครื่องประดับนาคมีกำไรข้อมือมีสร้อยมีแหวนรวมแล้วสิบเอ็ดรายการ
มีพระเลี่ยมทองสองรายการนะคะ
นี่คือที่อยู่ในตัวของกายตอนที่เขายิงตัวเองที่บ้านนะนะ
แล้วคือแปลกมากค่ะคือทำไมต้องมีทรัพย์สินอยู่ที่ตัวเยอะขนาดนั้น

ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าถ้าตามที่ครูบอกคือขอตังค์แม่

พอแม่ไม่ให้แล้วก็ลงมืออะไรไปเรียบร้อยแล้วก็อาจจะเก็บ ทรัพย์ส่งทรัพย์สินต่าง
คงจะเตรียมไปไหนสักอย่างหนึ่งแล้วคนมาเจอก่อน ใช่
มันก็เลยนำไปสู่การเกิดเหตุแบบนี้นะครับ
ส่วนเรื่องอาการป่วยลักษณะซึมเศร้าของกายเนี่ยนะครับมีคุณลุงนะ
ลุงนี่เป็นพี่ชายของนางสาวยุรีที่เป็นแม่กายนะฮะชื่อว่านายวิรสักนะครับ
บอกกับทีมข่าวของเรานะครับบอกว่าหลานชายป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจริงนะฮะ
รักษามาสองปีแล้วที่โรงพยาบาลเจ้าพระยา แต่ ทางนางสาวยุรีก็ไม่ได้บอกกับทางลุงมากนัก
แค่เล่าว่าพาไปรักษาเท่านั้น อืม ตอนนี้คือเรามโนไม่ออกเพราะว่ามันไม่มีเหตุแรงจูงใจอะไรเพียงแต่น่าจะเป็น ถ้าคิดก็น่าจะเป็นเรื่องการแม่เขาเรื่องการตอนนี้เขาเรียนมหาลัยเรื่องการใช้เงินมากกว่า พี่เขาเชื่อว่าน้องเขาเป็นคน อันนี้ผมไม่ออกความคิดเห็นก็ไม่รู้
แต่ทางนางสาวยุรีก็ไม่ได้บอกกับทางลุงมากนัก
ประมาณสี่ทุ่มกำลังจะนอนครับได้ยินเสียงเหมือนกับมีใครมาทุบผนังบ้าน
อืมบ้านของผู้ตายอะนะแล้วบ้านเป็นทาวน์ฮาวส์มันติดติดกันไง
เนี่ยแล้วได้ยินเสียงเหมือนมีคนทุบผนังดังมากปึกปึกปึก
ดังอยู่พักนึงแล้วเงียบตอนแรกนึกว่าเป็นเสียงแมวเสียงอะไร
เธอก็เลยไม่ได้เอกใจอะไรจนช่วงบ่ายเมื่อวานมารู้ว่าทั้งคู่เสียชีวิตนะคะ
ไม่มีมีคืนวันอาทิตย์ได้ยินเสียงปั้งตอนสี่ทุ่มนะ
เราก็นึกว่าเป็นแมวเราก็ไม่รู้เออเสียงแบบไหนเสียงปั้งปั้ง
มันเคาะอย่างนี้เลยนี่นี่นี่เคาะอย่างนี้แล้วเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยอะไรวะยศ
ไปดูที่เราเข้านอนแล้วแล้วห้องนอนเราอยู่นี่ใช่ป่ะเราบอกเข้านอนแล้วเราบอกว่า
แล้วแฟนเราบอกแมวมั้งเราบอกแมวมันดังขนาดนี้วะมึงไปดูดิ
แฟนเราก็ไปเคาะประตูไปไม่ไปเดี๋ยวจะเอาน้ำสาดนะมีไม่มี
ดังนานไหมพี่ปังปังปัง แค่นั้นเองสามสี่ปั้งเองแล้วก็เงียบหายไป
หลังจากที่แทงแม่จนเสียชีวิตแล้วแล้วเอาค้อนทุบมีดอีกทีหนึ่ง
ใช่เพราะว่ามีดมีรอยบิ่นด้วยเหมือนกับโดนทุบอะนะ
อาจจะไม่มีแรงหั่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็ค่อยทุบปักปักปักลงไปเนี่ยนะฮะ
วันนี้ตำรวจได้พูดถึงคดีนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
พลโนตรีอิทธิพลอัจฉริยประดิษฐ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลนะครับ

วันนี้ไปตรวจสอบบ้านที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะฮะใช้เวลาอยู่ประมาณสักเกือบชั่วโมงนะครับ
พยานหลักฐานทั้งหมดตำรวจบอกว่าเชื่อได้ว่าลูกชายเป็นคนลงมือก่อเหตุฆ่าหันศพแม่
เนื่องจากการตรวจสอบภาพกล้องวงจรปิดตั้งแต่วันเสาร์จนถึงวันจันทร์ที่พบศพ
ไม่มีคนอื่นเข้าออกบ้านนี้เลยนะนอกจากเจ้าของบ้านสองคน
คาดว่าเวลาในการฆาตกรรมเกิดขึ้นตั้งแต่สองทุ่มคืนวันอาทิตย์เป็นต้นไป
แต่ว่าแฟนสาวเขาบอกเขามากินข้าวเมื่อค่ำวันอาทิตย์แล้วก็ออกไป
ส่วนการที่ตำรวจ มาถึงจุดเกิดเหตุเร็วตามที่คนตั้งข้อสันนิษฐาน
ตำรวจบอกว่าก็เนื่องจากวันนั้นนะครับเมื่อวานนี้นางสาววรนุษย์ที่เป็นเพื่อนของนางสาวยุรี
รู้จักกับตำรวจที่อาศัยอยู่ในบ้านแถวเนี้ย พอรู้ว่าต้องมาตามตัวนางสาวยุรี
พบความผิดปกติก็เลยไปช่วยไปเรียกให้ช่วยมาดูให้ด้วย
ตำรวจก็เลยมานะครับ ซึ่งก็ชัดเจนนะครับว่าพอมาถึงก็มีเหตุการณ์เกิดขึ้น
ก็คือลูกชายเนี่ยได้ใช้ปืนจ่อศีรษะแล้วก็ยิงตัวเอง
ส่วนจุดที่ใช้ในการหั่นศพเป็นห้องน้ำบนชั้นสองของบ้าน
ตำรวจใช้สารเรืองแสงนะฮะในการตรวจสอบ พบว่ามีคราบเลือดเนี่ยอยู่เต็มไปหมดเลยนะฮะที่ห้องน้ำชั้นสองของบ้าน
ข้างเยอะครับตั้งแต่สองทุ่มจนถึงเกือบเกือบจะเที่ยงของอีกวันหนึ่งเนี่ย ครับมันมันมันพอมีเวลากับเด็กที่อายุยี่สิบกว่าเขาก็ น่าจะได้ครับ ฮะ ตำรวจเห็นเลย ตอนที่น้องฆ่าตัวตายนี่เป็น ช่วงที่ตำรวจมาถึงแล้วถูกไหมฮะ
แสดงว่าเราก็มีพยานที่เป็นตำรวจก็เห็นว่าน้องฆ่าตัวตายเองไม่ได้ เขาเขาเขาปืนจ่อจ่อศีรษะตัวเองอยู่ตรงบันได

ผมคิดว่าเขาน่าจะพยายามที่จะทำลายโดยไม่ได้หั่นอาจจะหั่นเป็นชิ้นก่อน
จังหวะที่เขาอาจจะหั่นชิ้นนั้นชิ้นแรกแล้วก็ทิ้งลงไปใน ในโถส้วมแล้วมันกดไม่ลง

เบื้องต้น คือน่าจะมีมูลเหตุก็คือลูกชายกับ คุณแม่ฮะ ครับ
เท่านั้นหรือมีคนอื่นเกี่ยวข้องไหมคะ? ครับ
ยังไม่พบประเด็นอื่นเลยตอนนี้
เพราะฉะนั้นสรุปได้ไหมคะว่าเราตัดประเด็นเรื่องของ
ฆาตกรรมอำพรางหรือว่าการจัดฉากอื่น ๆ ใด ๆ อืม
ตอนนี้ก็อย่างที่บอกครับเรายังไม่เห็นพบผู้อื่นที่เข้ามาในบ้าน
แต่เพื่อให้สิ้นความสงสัยในทุกแง่มุมนะครับตำรวจบอกว่าเดี๋ยวเอาอย่างละเอียดให้นะ
เดี๋ยวจะเรียกบุคคลใกล้ชิดกับผู้ตายทั้งสองศพนะครับ
เพื่อไปหาเรื่องของมูลเหตุจูงใจ
จะไปดูกล้องวงจรปิดตรวจสอบโทรศัพท์
มือถืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ทั้งหมดเลย อ่าเดี๋ยว ค่ะ

ขณะที่ภูมิกับการสอนอท่าข้ามนะครับ

กำลังรอผลการตรวจสอบทางนิติวิทยาศาสตร์

แล้วก็การสอบปากคำตำรวจที่อยู่ที่หน้าบ้าน

สอบปากคำแล้วตำรวจนายนี้ยืนยันว่า
ได้ยินเสียงผู้ตายร้องเอะโวยวายในบ้านจริงนะครับ

แล้วก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา

เดี๋ยวขอดูบ้านเลขที่ชัดค่ะ

สิบเจ็ด ซอยท่าข้าม ยี่สิบแปด

บ้านเลขที่นะ บ้านเลขที่สิบเจ็ดซอยท่าข้ามยี่สิบ
แยกหกบางขุนเทียนกรุงเทพ

ตรงนี้หยุดภาพไว้ก่อนนะฮะ

แล้วเขาจะวงเล็บบ้านเลขที่เก่าเอาไว้

แล้วใช้เลขที่อยู่เก่าแล้วไม่เจอ

คือมันมีเรื่องของความเชื่อด้วยค่ะ

ถูกต้องคืออยู่ตรงทางอย่างนี้พอดีเลย
ถ้าเกิดเราไปซื้อบ้านในหมู่บ้านจัดสรรนะ
สามแพ่งแบบนี้นะราคาจะถูกแล้วคนจะไม่ค่อยซื้อ เขาบอก
ทางทาง ผี ผ่าน อ่า ผี ผ่าน ใช่ถูกต้องแล้วบ้านหลัง เนี้ยตรงนี้พอดีทางสามแพร่งพอดีอะค่ะคือ ไม่เชื่อก็ก็ก็ต้องเชื่อบางทีแล้วก็มันมีความอาถรรพ์

ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับสินแสเป็นหนึ่งครับ

บ้านเลขที่เกี่ยวไหมทางสามแพร่งเกี่ยวไหม

เลขสิบเจ็ดไม่แน่ใจว่า

แต่เหมือนที่คุณภาคภูมิบอกมันจะมีทะเบียนบ้านเก่ากับเลขใหม่
ที่มีการไปขอบ้านเลขที่ใหม่อะนะ ใช่ครับ
แต่บ้านเลขที่จริงเลยค่ะคือเก้า

แต่ เลขเก้ากับเลขหก

คือเหมือนคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้จะไม่คุยกันจะทะเลาะกัน

สินแสเป็นหนึ่งบอกว่าวิธีการแก้เคล็ดก็คือ

เลขเก้ากับเลขหกไทยจะหันหน้าเข้าหากันค่ะ

เลขเดียวกันแต่เป็นเลขอาราบิกกับเลขไทยมันต่างกันเลย
สินแสบอกว่าแก้เคล็ดแบบนั้นได้

ส่วนทางสามแพร่งอะค่ะครับ
สินแสเป็นหนึ่งบอกว่าบ้านหลังนี้ตามห่วงจุ้ยแล้ว

มันไม่ได้ร้ายถึงขั้นที่ส่งผลให้คนฆ่ากัน

ถ้าจะดูจริงว่ามันอาถรรพ์อะไรยังไง
ต้องดูดวงคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้
และเหตุปัจจัยอื่นด้วยนะคะ

ความหมายก็คือคนที่อยู่ในบ้านที่อยู่ในทางสามแพร่ง
เกิดการปะทะกันด้วยอารมณ์
วิธีการแก้ในแง่ของหลักฮวงจุ้ย
บ้านหลังนี้ที่มีเหตุฆ่ากันอย่างโหดเยี่ยมเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
ต้องปรับฮวงจุ้ยใหม่ทั้งหมด

ไม่ว่าจะเป็นสีไม่ว่าจะเป็นการตกแต่ง
คือต้องปรับใหม่จนถึงขั้นที่ว่า
นึกภาพบ้านหลังเก่าไม่ออก
ทำให้ไม่เหลือเขาโครงเดิมอยู่เลย
แต่ความรู้สึกของคนที่อยู่บ้านติดกัน
คุณภาคภูมิครับกำแพงติดกัน

จะปรับความรู้สึกให้แบบให้ลืม

มันยากมันต้องใช้เวลา
ถามว่าเขากลัวกันไหมเขาก็กลัว
ได้ข่าวว่าวันนี้ก็ไม่รู้อยู่ที่บ้านกันหรือเปล่า

เราจะดูไทม์ไลน์กันอีกสักครั้งหนึ่งไหมฮะ
ไทม์ไลน์ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ กับกายแล้วก็แม่คือนางสาวยุรีเนี่ยนะฮะ
อาทิตย์ที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนทุ่มหนึ่งนะครับ
อ่าก็มีแฟนสาวไปหาที่บ้านไปกิน ข้าวด้วยสี่ทุ่มแฟนสาวกลับมาห้าทุ่ม ค่ะ
แฟนสาวก็ไลน์ไปหาโทรไปหากายไม่ตอบเที่ยงคืนกายโทรไปหาครูสอนพิเศษ
อืมอ่านะฮะตอนเที่ยงคืนนะครับแล้วตีหนึ่งกายเปิดอ่านไลน์ของแฟนสาว
ตอบว่าขอนอนก่อนนะฮะ ซึ่งครูบอกว่าเมื่อสัปดาห์ก่อน
กายเพิ่งทะเลาะกับแม่เอาท่อนเหล็กตีแม่ครูยังห้ามอยู่นะครับ
วันจันทร์นะสิบสามนาฬิกาสามสิบสี่นาทีกล้องวงจรปิดหน้าบ้าน
เห็นภาพของเพื่อนของแม่มาตามหาแม่ แล้วกายลูกชาย ค่ะ
ก็ออกมาเหมือนกับ ถามแบบจะไม่ให้เข้าอะไรพวกนี้
มีการเข้าไปแล้วก็ผลักกันออกมาสุดท้ายแล้วก็เข้าไปจนได้
แล้วก็ไปเจอศพถูกยัดอยู่ในตู้เย็น แล้ว กายก็ยิงตัวตายนะฮะ ใช่ ค่ะ
ดังนั้นตามไทม์ไลน์นี้เหตุการณ์ก็น่าจะเกิดขึ้นหลังตีหนึ่ง
เพราะว่าตีหนึ่งกายยังส่งข้อความหาแฟนเป็นข้อความสุดท้ายถ้าเป็นตามนี้นะคะ